ฉันขอจัดเรื่องหลอนต่อเลยได้ไหม อันนี้คือเขาบอกว่าเพื่อนบ้านได้ยินเสียงได้ยินเสียงร้องโหยหวนเอาอีกแล้ว ยังไงฮะ
เหมือนกับข่าวตำรวจเมื่อกี้ใช่ไหมแต่คราวนี้คุณผู้ชม ฟังดูให้ดีค่ะเสียงมันแบบไหน
เสียงมันดังมาจากบ้านตรงข้ามแล้วที่เราวงที่เห็นวงแดงเนี่ย
มันเหมือนกับมีอะไรบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่ตรงนั้นไหม
หลับเพลินต้องสะดุ้งตื่นเพราะได้ยินเสียงคนตรงข้ามบ้าน

แล้วดังอยู่เป็นนาทีเหมือนกันนะคุณผู้ชม
เป็นเราเราก็ตกใจนะว่าข้างบ้านเป็นอะไรหรือเปล่า
มีคนโดนทำร้ายหรืออะไรหรือเปล่านะคะ
นี่คือบ้านอยู่ในอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสระบุรีค่ะ
นักข่าวของเราไปคุยกับเจ้าของคลิปนะคะ
คือคุณรุ้งทองเล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์อะ

ของวันที่ ยี่สิบสาม ที่ผ่านมาตอนนั้นเนี่ยตื่นมาเข้าห้องน้ำ ครับ
แล้วตัวคุณรุ้งทองเนี่ยได้ยินเสียงได้ยินเสียงร้องแบบนี้
แล้วพอออกมาดูหน้าบ้านโอ้โหเธอก็ใจดีสู้เสือไง
ออกมาดูว่าเอ๊ะเสียงร้องนั้นมันมาจากไหน
รู้ว่าเป็นคุณป้าที่อยู่บ้านตรงข้ามเป็นคนร้อง

เขาเล่าบอกว่าวันนั้นคือมันตรงกับวันพระใหญ่
แล้วก็สอบถามลูกสาวของคุณป้า
สอบถามลูกสาวของคุณป้าบอกว่ามันเกิดอะไรขึ้นลูกป้าบอกแบบนี้
บอกว่าแม่เหมือนกับโดนผีเข้าอะ
แล้วลูกป้าก็เลยจุดทูปบอกกล่าวนะ

แล้วก็เหมือนกับคนหมดแรงล้มกับพื้น

คือลูกสาวป้าเล่าให้ฟังบอกว่าแม่พอมาอยู่บ้านนี้นะ
คือเหมือนจะได้โชคมีโชคถูกหวยบ่อย
แต่การถูกหวยบ่อยอาจจะไปขอเขาอะไรไว้หรือเปล่า

คุณไปบนไว้อะไรหรือเปล่าไม่แก้ให้เขา

มีองค์คือเหมือนเป็นร่างทรงอยู่แล้วเออนะฮะ
แล้วก็ลูกสาวป้าบอกอีกนะคะบอกว่าบ้านหลังนี้
คือเป็นบ้านของคุณตาภรรยาใหม่ของคุณตาน่ะเสียชีวิต
ก่อนที่จะย้ายเข้ามาอยู่ก่อนที่เธอจะมาอยู่เนี่ยนะ
แล้วก่อนหน้านั้นเนี่ยป้าก็เคยจุดทูปขอตลอดเลย

เลยไม่รู้ว่าเอ๊ะมันเกี่ยวไหมกับการที่ป้าแบบร้องกรี๊ดแบบนี้
เพราะว่าป้าก็ถูกรางวัลถูกลอตเตอรี่บ่อยไง
ขอวิญญาณเขาไว้แล้วอาจจะไม่ได้ทำอะไรให้เขานะฮะ
ค่ะลองฟังหน่อยไหมคะฟังเสียงคุณรุ้งทองหน่อยค่ะ
ครั้งแรกค่ะ ครั้งแรกแล้วที่ลงคลิปเลย
ครั้งแรกค่ะยังยังไม่เคยเจอ
แต่ก็ต้องดูว่าจะเกิดเหตุการณ์อีกไหม
เพราะว่าเห็นเมื่อวานเห็นเขาพูดว่าเขาเพิ่งไปรับขันมา

เขารับก่อนหน้านี้ไม่กี่วันก่อนที่จะเกิดเรื่องกรี๊ดอะค่ะ

แล้วพอได้รางวัลมาเหมือนกับไม่ทำบุญให้หรือเปล่า

คุณป้าไปทำบุญที่จังหวัดนครสวรรค์แล้วนะ คะ ครับ